เรื่องของการลงทะเบียนรับเงินในโครงการเราชนะ
เราได้มีการนำเสนอให้เห็นถึงหลากหลายปัญหาหลายมิตินะคะ
สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

หนึ่งในปัญหาที่เห็นหลายคนบอกว่าเจอปัญหาเดียวกัน
เรื่องของการสแกนใบหน้าไม่ผ่าน
เมื่อวานนี้เรานำเสนอเรื่องราวของลุงตุ้มท่านนี้นะคะ
ลุงตุ้มเนี่ยป่วยเป็นโรคเท้าแสนปมป่วยตั้งแต่กำเนิดนะคะ

แต่พอเป็นโรคนี้แล้วลุงตุ้มมีอาการหลายอย่างค่ะ

พอใบหน้าผิดรูปสแกนหน้าไม่ได้
สำหรับการลงทะเบียนเราชนะนะคะ
แล้วลุงตุ้มเนี่ยก็อยู่เพียงลำพังก็มีคุณป้าเป็นพี่สาวคอยดูแลอยู่
ทีนี้ค่ะจากปัญหาที่ลุงตุ้มเจอเรื่องของการลงทะเบียน

คุณบินบรรลือฤทธิ์ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือ

เราได้มีการพูดถึงเลขบัญชีของลุงตุ้มนะคะ
คนไทยใจดีจริงก็ช่วยเหลือลุงตุ้มกันเยอะมาก
นี่คือภาพของคุณบินที่ไปช่วยเหลือนะคะ
วันนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไป
ไปที่บ้านของลุงตุ้มนะคะไปที่บ้านของน้องสาว
นี่ค่ะ ก็มีตัวแทนจากหน่วยงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
เยี่ยมลุงตุ้มไปคุยกับน้องสาวของลุงตุ้ม
แล้วก็มีเอกสารนะคะเรื่องของการเบิกเงินสมทบผู้พิการ
เพื่อจะช่วยเหลือนะคะนี่นะคะเอาไปให้ลุงตุ้ม
พิมพ์ลายนิ้วมือถ้าเกิดเซ็นไม่ได้เขาก็จะให้พิมพ์ลายนิ้วมือแบบนี้นะคะ
ก็จะช่วยเหลือแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของลุงตุ้ม
ลุงตุ้มหูไม่ค่อยได้ยินแล้วค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็มองไม่ค่อยเห็นนะคะด้วยความ ที่คุณ ลุง ป่วยเป็นโรคเท้าแสนปมไทยรัฐทีวี ที่มาเมื่อวาน
แล้วก็ใบหน้าก็จะผิดรูปแบบนี้แล้วก็มองไม่ค่อยเห็นแล้ว
ทีมข่าวก็พยายามจะคุยด้วยสอบถามสารทุกข์สุขดิบ
ว่าคุณลุงเป็นยังไงหิวไหมปวดเมื่อยเนื้อตัวหรือเปล่า
ลุงตุ้มก็ได้แต่บกมือพยักหน้าแทนคำตอบนะคะ
แต่ลุงตุ้มก็พอจะพูดได้นิดหน่อยค่ะนี่ค่ะ
น้องสาวของลุงตุ้มค่ะนางวราพรอ่อนนิ่ม
บอกว่าเดิมทีเนี่ยมีพี่น้องห้าคนแต่หนึ่งคนเสียชีวิต
อีกหนึ่งคนติดต่อไม่ได้ติดต่อไม่ได้ยี่สิบกว่าปีแล้วนะคะ
ส่วนอีกคนนึงอยู่ต่างจังหวัด เดิมเนี่ยลุงตุ้มคือสู้ชีวิตมาก
ทำมาหากินด้วยตัวเองตลอดจนเกิดอุบัติเหตุ
ลุงตุ้มอายุเยอะแล้วด้วยนี่ค่ะตัวนางวราพรก็เลยบอกว่า
ป้าก็เลยมาดูแลมาช่วยดูแลลุงตุ้มก็ดูแลกันมาสองสามปีแล้วนะคะ
คุณป้าวราพรก็ทำอาหารตามสั่งอย่างเดียวรายได้ทางเดียวเลยคือทำอาหารขายอาหาร
สามีเคยขับแท็กซี่ ตอนนี้ขับไม่ได้แล้วเพราะว่าต้องฟอกไตวันเว้นวัน ครับ
ตอนนี้คุณป้าคือแบกรับภาระค่าใช้จ่ายอยู่คนเดียวค่ะ
เราขออนุญาตขึ้นเลขบัญชีของลุงตุ้มนะคะนายนิมิตรนะคะ
ทีนี้ค่ะแบกรับภาระค่าใช้จ่ายคนเดียวเลยคุณป้าวราพรเนี่ย
น้องสาวของลุงตุ้มอะนะก็เลยบอกว่าแต่ก็ยังดีนะคะ
เล่าเรียนของหลานค่าน้ำค่าไฟก็จะมีลูกสาวคอยช่วย
แต่รายได้จากการขายอาหารตามสั่งเนี่ยค่ะ
ถ้าวันธรรมดาก็จะได้สักประมาณพันหนึ่ง
วันเสาร์อาทิตย์อาจจะได้เยอะหน่อยสัก สองพัน
ก็พอประทังชีวิตกันไปได้
แต่หนี้สินสิคะหนี้สินที่ต้องจ่ายสัปดาห์ละแปดร้อย นี่ค่ะ อืม
เพื่อนบ้านก็บอกว่าเห็นใจเห็นใจลุงตุ้มจริง
บางทีแกก็หลงลืมอะค่ะ
เดินไปที่ตู้เย็น หยิบครีมทาหน้าออกมาแล้วเอาไปใส่ปาก เพราะแกอาจ
ไม่เห็นด้วยแล้วแกก็ไม่รู้ บางทีท้องไส้แกไม่ดีนะคะจะเข้าห้องน้ำก็ไม่ไหว
ก็มีเรียราชในบ้านบ้างเพื่อนบ้านเห็นใจ
มีอะไรช่วยได้เพื่อนบ้านบอกพร้อมจะช่วยจริง
ส่วนเรื่องของเราชนะเนี่ยค่ะที่ยังสแกนหน้าไม่ได้อะไรไม่ได้
เพื่อนบ้านก็เลยฝากบอกว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดูแลหน่อยได้ไหม
คือถ้าจะให้ลุงตุ้มไปธนาคารเองเนี่ยนะโอ้โหสงสารแกเป็นห่วงแก
อย่าให้แกไปเลยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาเถอะ
มาช่วยแกที่บ้านหน่อยนะคะ
คิดว่าอาจจะมีหน่วยงานที่อื่นเข้ามาช่วยเหลือ
แต่เลยก็ตัดสินใจไม่พาลุงไปดีกว่า
เพราะเขาสแกนหน้าแล้วออกมาทั้งข้างนอกมาเจอแดด
มาอยู่ข้างในคิดว่ามืดเปิดไฟสว่างก็สแกนไม่ได้

เจ้าหน้าที่เขาจะมีเวลาว่างมาไหม
บางทีอาจจะเป็นเคสแบบเล็กน้อยไม่ได้โด่งดังอะไร
เขาจะมาเสียเวลา แต่ถ้าเป็นไปได้ก็มาก็ดีเหมือนกัน
ตอนนี้นะคะทางลุงตุ้มนะคะ
และทางน้องสาวที่อยู่ด้วยนะคะที่คอยดูแลกันอยู่เนี่ยค่ะ
ก็บอกว่าขอบคุณทุกคนจริงที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือนะคะ
เงินที่ได้รับมาจะนำไปดูแลลุงตุ้มเป็นอย่างดี
โดยเฉพาะเรื่องของการซื้อแพมเพิร์ตซื้ออาหารให้ลุงตุ้ม
แล้วก็ดูแลเรื่องของอาการเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ
เอาละครับทุกผู้ชมครับช่วงนี้เราจะไปคุยกับคุณลุงตุ้มนะฮะ
ซึ่งตอนนี้น้องสาวคือคุณป้าต้อเนี่ยดูแลอยู่นะครับที่บ้านของคุณลุงตุ้ม
แล้วก็คุณป้าต้อนะครับตอนนี้อยู่กับเราที่ไทยรัฐนิวโชว์นะครับ

คุณลุงตุ้มครับคุณป้าต้อครับ

ค่ะ สวัสดีค่ะ

คุณลุงตอนนี้สุขภาพร่างกายเป็นยังไงบ้างครับคุณป้า
โดยทั่วไปเขาไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่
ไม่ค่อยมีแรงดูอ่อนเพลียอ่อนเพลียมาก
เขาจะเหนื่อยเหนื่อยง่ายจะเดินเดินไม่ถนัด
โดยไม่นั้นเราต้องคอยดูแลต้องคอยประคองเขา
เพราะว่าเดี๋ยวเกิดเขาไปล้มห้องน้ำกระดูกไม่ค่อยแข็งแรงอะ

ค่ะแล้วตาเขาก็มองไม่เห็นหูไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่

ลุงตุ้มคือตามองไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยได้ยิน
แล้วพอจะพูดจาอะไรได้ไหมคะป้าต้อค่ะ
เป็นบางครั้งอาจจะพูดได้ต้องรอให้เขาพูดดู
ลองไหมคะเดี๋ยวให้เขาสวัสดี ค่ะตุ้มสวัสดีหน่อย อ่าได้ครับ

สวัสดีครับ อ่าเดี๋ยว
เดี๋ยวต้องให้คุณป้าต้อช่วยคุยให้ด้วย นะคะ
ป้าต้อครับช่วยช่วยถามลุงตุ้มหน่อยว่าเนี่ย
ตอนนี้โอ้โหคนไทยทั้งประเทศพอรู้ข่าวคุณลุงก็เห็นใจนะช่วยเหลือมาเยอะเลย
คุณลุงมีอะไรอยากฝากบอกถึงทุกท่านที่กำลังติดตามดู
แล้วก็ฟังคุณลุงอยู่ผ่านทางไทยรัฐนิวโชว์ไหมฮะ
ได้เดี๋ยวถามให้ตอนนี้มีคนเข้ามาช่วยเยอะ
ช่วยทำบุญให้ตุ้มเอาเงินไว้ใช้เนี่ย
ขอบคุณเขาไหมขอบคุณขอบคุณพวกประชาชนที่เข้ามาช่วยเหลือ
พูดด้วย ดัง
เขาจะพูดไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่เสียงมันจะอยู่ในลำคอเขา ค่ะ

ตอนนี้มีการช่วยเหลือเข้าไปขนาดไหนแล้วคะ
เรายังไม่ได้อัพสมุดเลยนะคะเพราะว่าสมุดเขาเนี่ยมันมันเต็ม
เราจะต้องไปทำเรื่องให้เขาอัพให้
ตอนนี้ก็มีก็มีของเพจของคุณบินก็น่าจะได้ได้อยู่หลายสตางค์อยู่นะคะ

ครับ วางแผนในการที่จะนำเงินเหล่านี้ไปดูแลหรือว่าช่วยเหลือ พี่ชายก็คือคุณลุงยังไงบ้างฮะ ก็
ก็คือเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวของเขาเลย
ซื้อแพมเพิร์ตค่าอาหารอาจจะเปลี่ยนที่หลับที่นอนให้มันแลดูให้มันแบบสุขอนามัยดีขึ้นมาหน่อยหนึ่ง

ตามสถานะแล้วก็ใช้จนแบบจนกว่าเขาแบบ ใช้ชีวิตประจำวันของเขาไปเองอะ ไปเรื่อยโดยที่เราได้ผ่อนคลายตัวเองบ้าง

อย่างร่างกายคุณลุงเนี่ยอย่างอย่างอาการของโรคเท้าแสนปมที่เป็นอยู่เนี่ยหรือว่าร่างกายอย่างอื่นเนี่ยต้องไปหาหมอไปโรงพยาบาลไปรักษาหรืออะไรยังไงไหมครับป้าต้อ
ไม่ไม่มีเขาไม่เขาไม่มีโรคประจำตัวเลย เขามีแค่เป็นร่างแม่เป็นเท้าแสนปมธรรมดาแล้วก็เหนื่อยเนี่ยนั่งอย่างเงี้ยต้องอย่างเงี้ยแต่ว่าให้เขาเป็นโรคข้างในไม่มีไม่มีโรคความดันเบาหวานไม่ต้องหาหมอเลย ครับ

ถ้าหกล้มเมื่อไหร่ถึงจะไปหาหมอ
ต้อต้องดูแลลุงตุ้มยังไงบ้างคะ
ก็คือตอนเช้าเนี่ยเราต้องเรียกเขาลุกขึ้นมาอาบน้ำใช่ไหมคะต้องแบบคอยประคองเขาเข้าห้องน้ำเปลี่ยนแพมเพิร์สใส่ผ้าให้เรียบร้อยแล้วก็อาหารให้ทานแล้วพอจากนั้นเสร็จพอเขาทานอาหารเสร็จเราต้องไปนั่งขายของหน้าบ้านเพราะทำอาหารตามสั่งขาย

ครับ เห็นป้าต้อบอกว่าลุงตุ้มอะไรได้เงินเรื่องของเงินคนพิการใช่ไหมช่วยเหลือผู้พิการจากภาครัฐใช่ไหม

แล้วแต่ว่าเช่าสแกนใบหน้าไม่ได้เพราะใบหน้าเขาแบบผิดรูปผิดรูปไม่ได้
เราก็เลยไปติดต่อที่กรุงไทยกรุงไทยก็ลองเอาบัตรประชาชนไปไปสแกนไปใส่เครื่องเขาอะ
เขาบอกว่าลองกลับมาสแกนใหม่อีกทีนึงปรากฏว่ามันก็ทำไม่ได้
ทำไม่ได้ตอนนี้เราก็แล้วถ้าไปธนาคารก็ทำไม่ได้
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาบอกว่า กลับมาบ้านทำยังไงธนาคารก็จะต้องทำแบบนั้น
ซึ่งมันก็อาจจะไม่ผ่านเหมือนกัน ก็เลยก็ยังไม่ได้ไปนั่น
คือสรุปตอนนี้ก็คือก็ปล่อยไปก่อนใช่ไหม ใช่ก็ปล่อยไปก่อนค่ะ
พอปล่อยไปก่อนแล้วพอดีของเพจของคุณบินเขา ลูกสาวเอาไปลงแบบให้เขาก็เลยเออ
ช่างเขาแค่นี้ก็พอแล้วไม่ต้องไปนั่นอะไรมากมาย
เดี๋ยวเราเป็นสื่อกลางให้เผื่อพี่ที่ธนาคารกรุงไทยจะหาทางช่วยเหลือได้นะ
ว่าจะทำยังไงเรื่องของการสแกน
เขาบอกโทรไปที่ผ่านสแกนผ่านทางศูนย์โทรศัพท์ได้
แต่ว่าต้องใช้เสียงคนเจ้าตัวพูด
อันนี้เจ้าตัวพูดลักษณะนี้แล้วมันจะพูดกันรู้เรื่องไหม

ใช่ แบบนี้อยากได้ความช่วยเหลือยังไงเพิ่มเติมดีบ้างคะคุณป้าค่ะ

เขาแค่ ปล่อยเขาไปเพราะว่าลูกค้าเขาก็เยอะ
แล้วก็คนในสภาพเคสอย่างนี้มันเยอะ
วันนี้เราเราถ้าเราพอช่วยเหลือตัวเองได้เราก็ช่วยเหลือตัวเองไปก่อน อืม อ่าก็
ทางไทยรัฐนิวโชว์ไทยรัฐทีวีนะครับ
ก็ขอเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือคุณลุงตุ้มด้วยกันแล้วนะฮะ
ผ่านทางคุณป้าต้อนะแล้วก็ลุงตุ้มที่อยู่ตรงนี้นะครับ ก่อน

ทีมข่าวของเรามอบเงินช่วยเหลือให้คุณลุงกับคุณป้านะคะ
เดี๋ยวก่อนนะขอขอบคุณไทยรัฐนะ
เมื่อวานนี้ที่คุณออกทีวีแล้วมีซับไตเติลมีบัญชีของลุงตุ้มให้นะคะ
รู้สึกขอบคุณมากเพราะว่าน่าจะมีทางนี้ที่ผ่านเข้าบัญชีมาด้วยเยอะมากพอสมควร

คิดว่าเป็นอย่างนั้นเพราะว่ามีคนมีญาติโทรศัพท์มาถามว่า
เฮ้ยไม่รู้ว่าเป็นอย่างนี้ไม่รู้ว่าเป็นขนาดนี้เลยนะ
ทำไมไม่โทรมาบอกอะไรอย่างนี้ก็เลยบอกว่า
เราเห็นว่าเราพอจะช่วยเหลือตัวเองได้ก็เลยไม่ได้นั่นเขาอะค่ะ
แต่ขอบคุณไทยรัฐนะคะที่ที่ช่วยที่ออกอากาศ
แล้วก็เป็นสื่อกลางให้แหละครับ ครับ ความยินดีค่ะคุณป้าคุณลุงค่ะ ขอบ

เดี๋ยวคุณเขมิกาจะมอบเงินช่วยเหลือส่วนหนึ่งก็แล้วกันนะฮะ
จากทางไทยรัฐนิวโชว์ไทยรัฐทีวีนะครับ
ช่วยเหลือคุณลุงตุ้มนะแล้วก็คุณป้าต้อนะฮะอ่า
สุดท้ายมีอะไรที่ลุงตุ้มอยากจะพูดเพิ่มเติมไหมครับคุณป้า
เนี่ยรับเลยเนี่ยนี่นี่ รับแบมือค่ะอ่า ไทยรัฐเขาช่วย
เราก็ช่วยตรงนี้ เบื้องต้นนี่ห้าพันบาท นะคะ
นี่นะคะก็ผ่านนักข่าวของเราคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจนะคะ
ขอบคุณป้าต้อกับลุงตุ้มมากเลยนะคะ

เช่นเดียวกันค่ะเช่นเดียวกันค่ะขอบคุณค่ะ นี่แหละฮะที่ได้คุยกันนะครับ คือคุณลุงแล้วก็คุณป้าเองบอกว่าเอาไม่เป็นไรละสแกนอะไรนะคะ
ไม่ได้เนี่ยคนอื่นที่เดือดร้อนเขาต้องการความช่วยเหลือก็มีอีกเยอะ
ตรงนี้มีคนช่วยเหลือคุณลุงเยอะแล้วเพราะฉะนั้นตรงนั้นก็ไม่เป็นไรนะ นะคะเราก็เป็นสื่อกลางในการช่วยเหลือ